คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องครูบาตั้วหน่อยค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของการลงหน้าทองแล้วมีการลงที่เนินอกเนี่ยค่ะ

ตอนนี้ครูบาตั้วไม่ได้อยู่ที่วัดปันเสาแล้วนะ
ข่าวของเราไปตามหาไม่เจอตัวแล้วนะคะ

หายตัวที่ว่านี้คือหายออกจากวัดไปแล้วนะฮะ

เนี่ยแล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ
อันนี้เป็นโพสต์ที่คนวิภาควิจารณ์เยอะจริงนะ
กรณีครูบาตั้วนี่ลงหน้าหน้าทองและอิริยาบถต่างๆของครูบาตั้วดูไม่สำรวมค่ะ
ครับแล้วก็เหมือนเปิดสำนักแบบนี้นะฮะมีคนมาให้ลงหน้าทองทั้งเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย
ลงทั้งบริเวณใบหน้าลงทั้งปิดคลุมไว้แล้วก็ลงที่หน้าอกนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ครูบาตั้วเนี่ยไม่ได้โกนคิ้วไม่ได้โกนหนวดไม่เหมือนพระสงฆ์ทั่วไป

วัดแห่งนี้คือที่วัดปันเสาวัดดังค่ะเพราะว่าก่อนหน้าก็มีกรณีเรื่องของการปาร์ตี้หมูกระทะเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอมันเป็นข่าวเป็นคราว นักข่าวของเราก็ไปที่วัดปันเสาที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
อยากรู้อยากคุยอยากสอบถามครูบาตัวไม่เจอนะคะไม่เจอได้แต่เจอพระลูกวัดนะคะ
พระลูกวัดก็ให้ข้อมูลว่าพระตัวเนี่ยนะคะได้จำพรรษาอยู่ที่วัดปันเสาเนี่ยประมาณหนึ่งพรรษาแล้ว
แล้วทีมข่าวก็ได้ขออนุญาตขึ้นไปดูบนกุฏิที่พระตัวเนี่ยเคยพักอาศัยตอนเข้าไปเนี่ยนะคะ
วางทิ้งอยู่ในห้องเปิดตู้เย็นดูค่ะ
ที่ตู้เย็นเนี่ยมีการเสียบปลั๊กเอาไว้

ก็เลยคิดว่าพระตัวน่าจะเพิ่งออกไปได้ไม่นาน

เพราะจะไปดูว่าเปิดเป็นสำนักหรือเปล่า
ในการที่จะเสกคาถาอาคม
หรือว่าเป็นสำนักในการที่จะทำศัยศาสตร์
ทำคุณสัยให้กับคนที่มาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้นอกจากคุยกับลูกพระลูกวัดแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เจอกับแม่ชีแม่ชีที่อาศัยอยู่ที่วัดนี้มาเกือบสิบปี

ที่วัดปันเสาแห่งนี้ต้องมาเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดี
ก่อนหน้านี้ก็กรณีปาร์ตี้หมูกระทะแล้ว
เรื่องยังไม่ทันจบเลยมาเจอกรณีของพระตัวอีก
ก็อยากให้พระตัวออกมาชี้แจงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

บอกว่าก่อนหน้าที่จะเป็นข่าวเนี่ยเคยเห็นรถ

ขับมารับออกจากวัดเนี่ยประมาณครั้งสองครั้ง
แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นหน้าลูกศิษย์คนนั้นอีกเลย
ส่วนเรื่องของการประพฤติตัวเนี่ยแม่ชีก็บอกว่าไม่เหมาะสม
คนที่มาบวชพระเนี่ยไม่ควรมีพฤติกรรมแบบนี้
การทำแบบนี้เหมือนกับการเอาผ้าเหลืองมาบังหน้า
เพื่อทำมาหากินมันผิดจากหลักคำสอน
และอีกอย่างหนึ่งแม่ชีก็ตั้งข้อสังเกตว่า

ครูบาเนี่ยจริงคือต้องใช้กับพระที่อายุเยอะ
อันนี้คือยังอายุยี่สิบกว่าเองยังน้อยอยู่เลย

พระที่มีคนเคารพนับถืออย่างมาก

แล้วก็ล่าสุดทางเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต๒
รักษาการเจ้าอาวาสวัดปันเสาอย่างพระครูธีระสุตพจน์เนี่ยนะคะ
บอกว่าพระตัวเนี่ยเป็นพระที่บวชได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง พรรษามาจากที่กรุงเทพ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาขอจำพรรษาอยู่ที่วัดปันเสาได้ไม่นาน
ใช่มาจำพรรษาอยู่ที่นี่แค่หนึ่งพรรษาเองนะฮะ
ทีนี้พอรู้เรื่องเนี่ยก็ได้สอบถามเรื่องนี้ไปกับทางพระตัว
แล้วก็ตักเตือนด้วยนะให้พระตัวเนี่ยหยุดหยุดการประกอบพิธีกรรมต่างๆ

เพื่อนที่เขาเขาเคยเป็นเพื่อนกันตอนที่เป็นคารวาส
ก็แวะมา แล้วก็อวยพรวันเกิดกัน แล้วก็ลวดขอตุ๊เจ้าปิดทองกำ
ก็เลยปิดทองกันนี่นะฮะก็เลยบอกว่า
ก็ขอให้หยุดสิ่งที่กำลังทำอยู่ทั้งหมดเลย
เพราะว่าใครจะมาขอทำอย่างข้างเนี่ย
ในเชิงที่มัน ต่อไปในทางลักษณะของการประกอบพิธี

เวลาคนเห็นภาพเนี่ยมันจะตีความกันไปต่างนานา
ก็คือท่านเจ้าคณะตำบลท่านมีการพูดคุยกับพระตัวแล้วนะ
เรียกว่าพระตัวพอนะฮะคือพระตัวเนี่ยก็ให้เหตุผลสามเหตุผล
บอกว่าชายหญิงในภาพเป็นเพื่อนสนิทที่มาอวยพรวันเกิดกัน
เหตุผลที่สองคือไม่ได้เปิดสำนักไม่มีเจตนาทำให้วัดเสื่อมเสีย
และที่ทำหน้าทองหรือว่าถ่ายรูปเป็นการถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนสนิทเพื่อนซี
เหตุผลที่สามก็คือเขาเคยร่ำเรียนวิชาเสริมสิริมงคลมาแต่ไม่เคยเปิดเป็นสำนัก
นี่คือเหตุผลที่พระตัวได้ให้การกับท่านเจ้าคณะตำบลไว้
ตอนที่พระตัวเนี่ยยังไม่หายออกจากวัดนะครับ อืมทีนี้ค่ะ
รักษาการเจ้าอาวาสที่วัดปันเสาเนี่ยนะบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวหลังออกพรรษาแล้วเนี่ย
คงจะต้องทำบุญใหญ่เลยแหละทำบุญใหญ่เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
วัดเนี่ยอุ้ยเกิดปัญหาขึ้นเยอะนะคุณ เหตุสามเหตุใหญ่ใหญ่นะฮะ
ทางวัดบอกโอ้โหมันไม่ดีเลยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาเรื่องของไฟไหม้กุฏินะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้กุฏิครั้งใหญ่ไปแล้วที่วัดปันเสาเหตุที่สองก็คืออดีตเจ้าอาวาส
กลายเป็นแก๊งหมูกระทะท่านก็ต้องศึกไปและเหตุที่สามก็มีเรื่องของพระตัวมาอีกนะครับใช่
จริงวัดปันเสาถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่เหมือนกันนะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวัดหรอกนะเรื่องที่มันมีข่าวไม่ดีอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกับพระรูปอื่นหรอกแต่แค่เกี่ยวกับพระบางรูปเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแล้วแต่มันก็ต้องยอมรับนะพอมันเกิดมาเป็นปัญหาแบบนี้
ที่ไหนล่ะที่วัดปันเสามันกระทบกับความเชื่อมั่นกระทบกับความศรัทธาของพี่น้องพุทธศาสนิกชน
เรื่องชื่อเสียงด้วย ใช่พระท่านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวทำบุญใหญ่ซะหน่อยหลังจากออกพรรษาแล้วนะคะ
อันนี้ก็ยังตามหาตัวกันอยู่นะว่าพระตัวอยู่ที่ไหน
เพราะว่ายังเป็นพระอยู่นะไม่ได้ลาศิกขา แล้วก็ยังล่องหนอยู่นะคะ